ทีนี้เราจะมาคุยกันต่อกับผู้ประกอบการที่เราเชิญมาวันนี้
เพราะว่าเขาอาจจะถูกตั้งข้อสังเกตว่า
เขาเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ส่งผลให้ราคาข้าวตกต่ำ
จริงหรือไม่จริงต้องให้คุณจอมขวัญถามทั้งสองท่าน

บอกว่าตอนนี้ที่ขัดใจกันอยู่เนี่ยชาวนารู้สึกว่าใครเอาเปรียบ
ยังอยู่แค่โรงสีกับชาวนานะ แต่มีอีกสองท่าน ขอบคุณนะคะที่สงสัย เพราะว่าปูมาค่ะคุณผู้ชมคะ ถูกต้องครับ มา แล้วนะฮะ ครับ
เราจะถามสองท่านนี้ว่าสองท่านเนี่ยมีส่วนไหมคะที่ทำให้ชาวนาเราลำบากอยู่ตอนนี้
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสองท่านที่จะคุยกันกับดิฉันนะคะ
ท่านแรกค่ะวันนี้เราได้นายกมาสองท่านเลยนะคะท่านแรกคือนายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย
นี่นี่นี่ไปคุยกับฝรั่งเขายังไงคะทำไมราคาข้าวถึงเป็นแบบนี้นะคะ
ร้อยตำรวจโทเจริญเหล่าธรรมทัศน์ค่ะอีกหนึ่งท่านรอดไม่รอดคะตกลงข้าวราคาลงขายถูกลงไหมคะ
เวลาข้าวขึ้นเนี่ยขึ้นเกินกว่าปกติหรือเปล่าคะท่านเป็นนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทยนะคะ
คุณสมเกียรติมัคคยาธรสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ถ้าถามว่าใช่เวลาจะไล่ล่า จำเลยของสังคมไหม ไม่เอาดีกว่าเนาะ ตอนนี้ช่วยกันคิดดีกว่านะคะ
เมื่อสักครู่นี้ค่ะที่คุณทัศนัยไล่เรียงให้เราฟังมาคือขั้นตอนมันมีว่าชาวนาซึ่ง
เราจะว่าเป็นหน่วยเล็กที่สุดหรือน่าเห็นใจที่สุดก็ได้ตอนนี้ก็ยังเป็นภาพจำนั้นอยู่
แต่เดี๋ยวค่อยไปถามอันนั้นเอานะตอนนี้ก่อนค่ะ เรียนถามทางนายกเจริญก่อน
ท่านน่าจะเป็นจำเลยที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ

ถ้าเราจะบอกว่าคนที่มากดราคาเนี่ยก็นี่แหละไปตกลงกับคนที่ซื้อ
ก็เลยมากดไล่ลงมาจนถึงชาวนาใช่หรือเปล่าคะ
คือ อยากจะเรียนให้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านทราบด้วยนะว่า
ผลผลิตของข้าวเราเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยปีหนึ่งประมาณ ยี่สิบสอง ล้านตันข้าวสารนะครับ ค่ะ
ในจำนวนนี้เราจะใช้ในประเทศจะไปทำข้าวถุง หรือจะไปทำอุตสาหกรรมต่างๆ
เราจะใช้อยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ล้านตัน ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องส่งออกปีหนึ่งสิบล้านตันนะครับ
เมื่อเวลาเราส่งออกเนี่ยเราก็ต้องไปขายแข่งกับคู่แข่งเรานะครับ
เช่นประเทศเวียดนามประเทศอินเดียนะครับ
ราคาก็กำหนดโดยตลาดโลกอีกไม่ใช่กำหนดที่ผู้ส่งออก
ว่าจะขายเท่าไหร่ก็ขายได้นะฮะ
อันนี้ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน
แล้วทุกปีเราต้องขายจำนวนนี้นะ
ถ้าไม่ขายจำนวนนี้ข้าวก็จะเหลืออยู่ในประเทศนะครับ
ถ้าเหลืออยู่ในประเทศ ชาวนาปลูกต่อไปอีก
สินค้าเราก็จะมากนะครับ
เวลามากแล้วราคามันต้องลงไหมฮะ
มันก็ต้องลงของเยอะก็ต้องลงนะฮะ
นี่เป็นเป็นทฤษฎีอุปทานอุปสงค์เลยนะครับ
ฉะนั้นคุณลองคิดดูว่าเราต้องขายข้าวจำนวนนี้ออกไปทุกๆปี
แล้วปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าฝนมา แบบดีมากหลังจากเดือนเมษาแล้ว
เพราะฉะนั้นผลผิดตามที่กระทรวงเกษตรเขาให้ตัวเลขมาเนี่ย
ผลผลิตเราเฉพาะข้าวหอมมะลินะครับ
ปกติเราจะผลิตได้ประมาณ เจ็ด ล้านตันข้าวเปลือกนะฮะ
แต่ปีนี้เราจะมีถึง เก้าจุดห้า ล้านตัน นะครับซึ่งเพิ่มไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ข้าวทุกชนิดก็เพิ่มขึ้นนะ
ข่าวนี้ ไม่ใช่เรารู้คนเดียวนะ ต่างประเทศก็รู้นะครับ
เรื่องที่สองเมื่อฝนฟ้าดีเนี่ย ประเทศคู่แข่งเราก็ดีด้วย นะครับ
อินเดียซึ่งกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ตอนนี้เนี่ย
จะมีผลผิดเนี่ย ปกติจะประมาณร้อยล้านตัน
เขาจะได้อย่างน้อยร้อยกับ หกจุดห้า ล้านตัน
เกินเหมือนกัน เกินมา หก ล้านกว่าตัน
นะครับแล้วแน่นอนคู่แข่งรายใหญ่ของเรา

เพราะว่าเราอยู่ในระแวกเดียวกัน
เขมรก็ต้องผลผลิตดีพม่าก็ต้องผลผลิตดี

สิ่งเดียวที่เราแข่งได้ก็คือต้องราคานะครับเป็นเรื่องสำคัญนะ
หลังจากนั้นก็คือเรื่องการบริการเรื่องการส่งสินค้า
ได้ตรงเวลาไหมถูกสเปคไหมนะ

เพราะฉะนั้น เอ่อเราไม่อยากกดราคาหรอกครับ

ราคาที่เราได้มาเราก็ทอนกลับมาเป็นราคาข้าวสารในเมืองไทย
แล้วเราก็มาซื้อเพื่อส่งออกนะครับ

ซึ่งมาจากโครงการรับจำนำเดิมอีก
อยู่ในมืออีกประมาณ เก้า ล้านตัน นะครับ
แสดงว่าปีนี้เราต้องส่งออกข้าวอย่างน้อย สิบเก้า ล้านตัน
เพื่อให้ราคามีเสถียรภาพนะครับ
ฉะนั้นมันเป็นงานหนักมากแล้วก็
เราไม่เราไม่อยากจะไปไปซ้ำเติมชาวนา
แต่ว่าเราก็ต้องพยายามขายให้ได้ให้ออกไป
ถ้าไม่ออกไปเนี่ย ปีหน้าเราก็ต้องมีเพิ่มอีกนะ

เท่าที่ฟังนายกมานะคะเอาอย่างแรกก่อน
ที่บอกว่าฟ้าฝนดีเนี่ยไม่ใช่ฟ้าฝนดี
แล้วดีต่อการเพาะปลูกผลผลิตเฉพาะในเมืองไทย
ใครที่ขายแข่งกับเราดีหมด ดีหมด
แล้วประเทศที่นำเข้าข้าวเราสำคัญ
เช่น อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์

ฉะนั้นการนำเข้าก็น้อยลง

แต่อ่านมาบอกว่าแต่เวลาจะตกลงขายสินค้ากับฝรั่งเนี่ยนะคะ

คือเราไม่บริหารราคาเลยเหรอคะ?
ว่าจะไปตกลงกับเขาด้วยราคาเท่าไหร่
แล้วจะมาอ้างโอ้ฟ้าฝนดีตอนช่วงช่วงกลางปี

เป็นการคาดคณีตลาดทั้งนั้น
ไม่ใช่ซื้อวันนี้แล้วขายวันนี้
ไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นข้าวสาลี

นะครับเพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ยถ้าสินค้ามันจะเยอะราคามันก็ลง
ถ้าอนาคตสินค้ามันน้อยมันก็ต้องขึ้น
ฉะนั้นราคาข้าวในตลาดโลก
เปลี่ยนแปลงทุกๆชั่วโมงทุกๆนาที

เพราะฉะนั้นไม่ใช่เราคิดว่าเราตั้งราคาแบบนี้
เราจะขายได้แบบนี้ เราต้องไป
ดูซิว่าเมืองนอกมีมีผลผิดเท่าไหร่

ที่นายกเจริญบอกมาค่ะถามนายกสมเกียจเช่นเดียวกันค่ะ
มีอะไรที่ไม่เหมือนกันบ้างคะ อ่า ครับก็
ถ้าเรียนให้ฟังอย่างนี้นะครับ
สำหรับทางด้านของธุรกิจข้าวนะครับ ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่าธุรกิจข้าวภายในประเทศ
ที่เรา จำหน่ายให้กับทางด้านผู้บริโภคเนี่ย
เราจะดีขึ้นนิดหนึ่งนะครับ

ที่เวลาเราเป็นข้าวบรรจุถุงแล้วเนี่ย
หรือสินค้าล่วงหน้าเหมือนกับผู้ส่งออก นะครับ ค่ะ
ลักษณะการทำธุรกิจภายในประเทศเนี่ย

เนื่องจากว่าความต้องการภายในประเทศเนี่ย

แล้วก็ คงที่กว่าความต้องการจากต่างประเทศนะครับ อืมอ๋อ

แล้วก็จำหน่ายให้กับผู้บริโภคไปเรื่อยๆ

เนื่องจากว่ากรรมวิธีการค้านะครับ
ระหว่างทางด้านของผู้ประกอบการข้าวถุง
กับทางด้านของห้างค้าปลีกต่างๆเนี่ย
ก็มีความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ

เขาก็จะมีการ ลดปริมาณการเก็บของเขา
งั้นปริมาณการเก็บโดยส่วนใหญ่เนี่ย
ก็จะมาอยู่ที่ทางด้านของผู้ประกอบการข้าวถุงในประเทศ
ค่ะ เพราะฉะนั้นสต็อกเราก็มีการเพิ่มขึ้นในการเก็บ
เพื่อที่เวลาที่เขาต้องการปุ๊บเราก็ส่งไปได้ทันที

และถ้าเกิดว่ามีความต้องการเพิ่มขึ้นมากระทันหันขึ้นมาเนี่ย

เพราะฉะนั้นเราจะมีการเก็บสต๊อกก่อนที่จะผลิตเป็นข้าวถุงเนี่ยนะครับ
ผมว่าก็แล้วแต่ประมาณสักประมาณเฉลี่ยเฉลี่ยก็ประมาณสัก สาม เดือนนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ต้องเรียนว่า
ราคาสินค้าที่เราซื้อเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ราคาข้าวเนี่ยที่ซื้อเข้ามาเก็บในสต็อกเนี่ย
ปัจจุบันเราก็ยังไม่ได้รับราคาที่มันเป็นราคาที่พูดกันอยู่ในหน้าสื่อหน้าหนังสือพิมพ์ปัจจุบันนี้นะครับ ค่ะ
ราคาที่เราซื้อกันอยู่เป็นราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ย
ก็ยอมรับว่ามันก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ
แต่ว่าไม่ได้ลดลงไปถึงข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ว่า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด บาทสำหรับข้าวหอมมะลิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่ะ
เราก็ยังซื้อกันอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ
สำหรับราคาปัจจุบันอยู่ณเวลานี้นะครับ

ผมเข้าใจว่าราคาที่เราพูด ถึงเนี่ยนะครับส่ง มอบ วันนี้
ผู้ส่งออกอย่างที่ท่านนายกเจริญเรียนนะครับว่า
มันเป็นราคาที่เราคุยกันไปข้างหน้า

ต้องเรียนว่าลักษณะของอุปทานเนี่ย
ค่อนข้างเห็นชัดเจนกว่าอุปสงค์สำหรับทางด้านต่างประเทศ

ทีนี้แล้วเนี่ยพออุปทานเนี่ยมันเยอะ
ราคาที่เขามองหรือคาดการณ์กันไปเนี่ย
มันก็เลยกลายเป็นว่าราคาณปัจจุบันเนี่ย

มาพูดกันจนกลายเป็นราคาปัจจุบันไป
ซึ่งตอนนี้บางส่วนมันก็กลายเป็นปัจจุบันไปแล้วนะ

เพราะจริงต้องเรียนว่าข้าวเนี่ยยังไม่ได้ออก
ข้าวที่จะออกส่วนใหญ่เนี่ยจะออกกันนี่นะครับเดือนพฤศจิกายน
แล้วก็เดือนธันวาคม ซึ่งจะเป็นข้าวหอมมะลิล็อตใหญ่ ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ทางด้านของภาครัฐเนี่ยได้มีการ มา
ตรการต่างๆ ที่ทำให้ราคาเนี่ย หยุดอยู่นะครับแล้วก็เริ่ม
ที่จะฟื้นตัวมาเนี่ยผมเองก็เลยยังไม่ได้ราคาข้าวที่มันต่ำๆอย่างที่บอกเลยก็ยังไม่ได้ซื้อ
เพราะฉะนั้นถ้าที่ฉันจะไปกดราคาจากของนายกสมเกียจนี่ตอนนี้ยังนะ
ยังครับยัง ยังไม่ยังไม่ได้อะไรเลย
ปริมาณการกินในประเทศเราเองเนี่ยนะคะยังไม่พูดถึงส่งออกนะคะ
คือกินในประเทศเราเนี่ยมันลดลงเพิ่มขึ้นในแต่ละปีเนี่ย
มีมีเปอร์เซ็นต์ไหมคะว่ามันมีช่องเพิ่มขึ้นลดลงเยอะไหมคะ?
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราได้เคยรณรงค์กันหลายครั้งแล้ว
เราก็อยากให้คนไทยกลับมาบริโภคข้าวให้เป็นอาหารหลัก
เพราะว่าตามสถิติแล้วเนี่ยนะครับการบริโภคต่อคนต่อหัว ต่อปีของประเทศไทยเนี่ย
ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มาเนี่ยนะครับก็จะลดต่ำลงมาเรื่อยๆนะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยคนหนึ่งเนี่ยเราบริโภคสักประมาณ ร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อคนต่อปีนะครับ
มาณปัจจุบันตอนนี้ค่าเฉลี่ยเราบริโภคกันประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อคนต่อปี
ผ่านมาประมาณสัก สามสิบ ปีนะครับคนไทยบริโภคข้าวลดลงไปครึ่งหนึ่ง
ทำไมคะเราไปบริโภคเป็นอย่างอื่น
เรามีอาหารทดแทนอย่างอื่น แล้วก็ เรามีความเชื่อที่ไม่แน่ใจว่าผิดหรือถูกนะครับ อา
ว่าบริโภคข้าวแล้วจะอ้วนนะครับจะเป็นโรคเบาหวานอะไร ต่างๆเนี่ยนะครับอ่า อ่า

ซึ่งจริงๆ แล้วก็ต้องเรียนนะครับว่า จากการที่เราดูสถิตินะครับ ค่ะ
การที่เราบริโภคข้าวลดลงมาเรื่อยๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ย
สถิติการเป็นโรคอ้วนของประเทศไทยเนี่ยนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้ฮะเพิ่มขึ้นทุกปี

เพราะฉะนั้นก็ต้องไปนั่งคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดูแลรักษาสุขภาพ
จริงๆมันเกี่ยวกับการกินข้าวหรือเปล่า
อันนี้สองตลาดนะคะคืออันนี้ขายคนกันเองกิน

กับที่น้องเจริญบอกเนี่ยคือขายฝรั่งกิน
เดี๋ยวนะคะคือสรุปแล้วปีนี้
จนถึงสิ้นปีซึ่งจริงเราต้องทำใจไว้เผื่อนะคะ
เพราะที่จะออกจริงคือช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วก็ไปต่อเนื่องธันวานะคะ

ฉันเอาบวกรวมนโยบายที่รัฐบาลช่วยฉุกเฉินแบบนี้ด้วยนะคะ
เราจะเห็นราคาข้าวเนี่ยลดลงหรือทรงพอนโยบายที่รัฐบาลช่วยคะ

ผมพูดได้เลยว่าช่วงก่อนเนี่ยเพราะว่า ฝนตกนะครับ
แล้วก็ความชื้นข้าวในสูงชาวนาเร่งเกี่ยว
แล้วก็ข้าวหอมมะลิเนี่ย หรือข้าวทุกชนิดข้าวเปลือก
ถ้าเก็บไว้ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงก็เหม็นเปรี้ยว
ฉะนั้นชาวนาไม่มีทางเลือกชาวนาก็ต้องเร่งขาย นะครับ ค่ะ
เวลาเร่งขายเนี่ยก็แน่นอนเวลาเร่งขายก็ราคาก็ไม่ดีนะครับ
แต่หลังจากที่ที่ อาทิตย์นี้มาเนี่ยลมหนาวมาแล้วนะครับ
เริ่มแห้งนะครับหลายพื้นที่เนี่ยเริ่มแห้ง
แล้วก็ชาวนาถ้าเห็นราคาต่ำไปก็มีการเอามาตากเอามาผึ่งเองนะ
แล้วก็พร้อมที่จะ ร่วมโครงการชะลอ สินเชื่อชะลอการขายเนี่ยของรัฐบาลนะค่ะ
ก็ทำให้อุปทานที่เข้ามาในตลาดน้อยลง
ราคาก็ฟื้นกลับมานะฮะมัน แข็งแข็งค่าขึ้นว่างั้นนะ
ผมพูดได้ว่าอาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์นี้
หลังจากมาตรการรัฐบาลออกมาแล้วเนี่ย
ราคาข้าวเปลือกเนี่ยสูงขึ้นมาประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อต่อเกวียนนะครับ
ซึ่งก็เป็น เอ่อ เห็นเห็นเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ
แล้วผมก็เชื่อว่า ปัจจุบันนี้ราคานี้น่าจะน่าจะยืนอยู่ได้นะครับ
เพราะ เริ่มมีคนซื้อเข้ามานะครับเพราะว่าราคาเนี่ยจูงใจนะค่ะ
รื่องที่สองก็คือว่าผู้ส่งออกเองเนี่ยก็ต้องเก็บสต็อก
เพราะว่าธรรมชาติของข้าวหอมมะลิเนี่ยเราจะเกี่ยวพร้อมกันสองเดือนนะ
ผลผลิตจะออกมาหมดพร้อมกันสองเดือนประมาณสี่ล้านตันข้าวสาร
แต่เราส่งออกประมาณเดือนนึงนะประมาณสักแสนกว่าตัน
เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บข้าวไว้ขายทั้งปี
ช่วงจังหวะที่เราคิดว่าราคาดีแล้วเราก็จะซื้อเก็บนะเช่น
ตอนนี้สมาคมผู้ส่งออกก็มีนโยบายออกมาที่จะช่วยเก็บข้าวจำนวนนี้ไปนะฮะ
เราจะมาซื้อข้าวสองแสนตันในราคาตลาด
โดยที่ว่าสมาคมเนี่ยจะเป็นคน ชดเชยค่าฝากเก็บค่าดอกเบี้ย นะครับ
ค่าประกันให้กับสมาชิกของเราเองนะเป็นเงินของสมาคมเอง
เพื่อจะเก็บข้าวจำนวนนี้ ไว้เพื่อขายอีกสามเดือนข้างหน้านะเป็นการ
เป็นการเอาจำนวนข้าวที่เกินส่วนเกินในตลาดตอนนี้ออกไปก่อน
แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้ราคาก็ค่อนข้างจะมั่นคงนะครับ
ถ้าที่ฉันย้อนกลับไปที่นายกเจริญอธิบายเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้เนี่ย เราไม่สามารถจะบอกว่า ของเราเนี่ย
ในตลาดได้เพราะว่าเรามีคุณภาพดีกว่าประเทศคู่แข่ง

คุณภาพก็ต้องพูดนะฮะแต่ว่าคุณภาพนี้ต้อง
เราก็ต้องดูด้วยว่าเรากำลังพูดถึงอะไรใช่ไหม
ข้าวหอมมะลิของเรานะครับถ้าเราพูดไปเหมือนกับว่ามัน
คุณภาพเหมือนกันหมดทั้งประเทศ แต่มันไม่ใช่นะ
ข้าวหอมมะลิเนี่ยมันต้องอยู่ทั้ง ดินที่เราปลูกนะครับ
ชาวนาที่ปลูกมีวินัยไหมในการคัดพันธุ์
โรงสีที่สีเนี่ยมีเทคนิคในการสีที่ดีไหม
ฉะนั้นเราแยกง่ายนะครับ
ข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดตอนนี้ก็อยู่ที่อุบล
อำนาจเจริญนะฮะสองสามจังหวัดใกล้เคียง
ส่วนแถวสุรินทร์แถวศรีสะเกษแถวยโสนี่ก็ถือเป็นเกรดสอง
ส่วนข้าวหอมจังหวัดถือเป็นเกรดสาม

ฉะนั้นข้าวเม็ดข้าวจะขุ่นเม็ดข้าวจะเล็กกว่า
ทานสู้ทางภาคอีสานไม่ได้

ฉะนั้นก็อยู่การไปทำตลาดเนี่ยก็ต้องดูว่าคุณไปขายใครนะ
ถ้าคุณกำลังพูดถึงพรีเมียมแน่นอนเราต้องขายแพงกว่าคู่แข่ง
ที่เป็นข้าวจากเวียดนามหรือข้าวจากเขมร
แต่ถ้ามาถึง คุณภาพระดับล่างแล้ว
ใช่เราก็ต้องเอาข้าวหอมจังหวัดหรือข้าวหอมปฐุม
ไปสู้กับของ ของเวียดนามเพราะว่าเขาอยู่ในระดับนั้นกับเรา
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยการจำนำข้าวเนี่ยทำให้ราคาข้าวเราเนี่ยสูงขึ้นทุกตัว

คุณต้องเข้าใจไหมฮะแล้วช่วงสูงสุดของการจำนำข้าวหอมมะลิเนี่ย
เราส่งออกเนี่ยข้าวเราแพงกว่าของเวียดนามเท่าหนึ่ง
นะครับของเราขาย พันสองร้อย ของเวียดนามขาย หกร้อย
ทำให้ตลาดเราเนี่ยถูกเวียดนามเอาไป

ปีสิบปีที่แล้วเวียดนามส่งออกข้าวหอมมะลิเนี่ย

แต่ปีที่แล้วเวียดนามส่งออกหนึ่งล้านห้าแสนตัน
กี่เท่าฮะจากจากเก้าหมื่นเป็นเป็นล้านห้า
คำพูดที่นายกเจริญเล่าให้เราฟังเนี่ยนะคะคือตอน
พูดกันตั้งแต่ตอนนู้นแล้วที่บอกว่าเวลาจำนำเนี่ยมันไม่ได้แยกประเภท
มันทำให้ทุกอันราคาแบบโดนเกลี่ยเท่ากันหมดใช่ไหมคะ
ทีนี้มาที่นายกสมเกียจค่ะ
อะไรเป็นปัจจัยบ้างที่จะกำหนดว่าราคามันจะขึ้นหรือจะลง
คือเราตลาดในประเทศเนี่ยคือเราเราตาม ผู้ส่งออกอย่างเดียว
ก็มันก็เป็นไปตามกลไกซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะพุ่งไปที่ผู้ส่งออกนะคะ
ตกลงค้าขายกันมายังไงก็ทอนเข้ามาในประเทศ

หรือเราเป็นผู้เล่นที่แยกออกมาเป็นสนามย่อยในประเทศหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามก็คือว่าราคาสำหรับวัตถุดิบนะครับ
ต้องเรียนว่าราคาสำหรับวัตถุดิบเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันมาก
จริงผมเชื่อว่าไม่มีใครเป็นผู้เล่นราคา
ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ส่งออกไม่ว่าจะเป็นทั้งโรงสีนะครับ
ราคาพวกนี้มันถูกกำหนดด้วยปริมาณความต้องการนะครับของตลาดโลก
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องดูว่าปัจจุบันตอนนี้นะครับ
ต้องเรียนว่าทางด้านของเราเองเนี่ยการบริโภคข้าวเนี่ยที่ลดต่ำลงนะครับ
จริงๆก็ไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวนะครับ
เท่าที่เราไปดูที่ต่างประเทศเนี่ยทุกๆประเทศเนี่ยมีการบริโภคข้าวที่ลดลงเป็นส่วนใหญ่
เพียงแต่ว่าอัตราการเกิดของประชากรของแต่ละประเทศเนี่ยจะไม่เท่ากัน
สำหรับทางประเทศไทยเองต้องเรียนว่าเดี๋ยวนี้อัตราการเกิดเนี่ยต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับ ค่ะ
ทางด้านของประเทศอื่นๆเนี่ยเขายังมีอัตราการเกิดของประชากรเนี่ย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟิลิปปินส์ต่างๆเนี่ย
เพราะฉะนั้นปริมาณการใช้ข้าวของเขาเนี่ยเทียบเป็นปริมาณเนี่ยมันยังสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปี
แต่สำหรับประเทศไทยต้องเรียนว่าปริมาณการใช้ข้าวนะครับภายในประเทศเนี่ยจากภาคการบริโภค
ต้องใช้ว่าภาคการบริโภคนะครับ เราลดลงทุกปีทุกปี มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว นะครับ ค่ะ
จะสังเกตว่าเดี๋ยวนี้ก็จะเห็นว่า ทุกๆคนเนี่ยทานข้าวน้อยลง ตอนเย็นเวลาที่จะบอกว่าเราจะทานข้าว ก็ควรจะงดข้าวเย็น
เพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวก็จะทำให้รูปร่างไม่ดีอะไรต่างๆนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนว่าทางด้านของ การกำหนดราคาเนี่ยผมเรียนเลยจริงๆว่าผมว่ามันมันเป็นไปได้ยาก นะครับ ค่ะ
เราก็ ซื้อทุกคนมีมีราคาซื้อราคาขายนะครับคือพอความต้องการมันเจอกันเนี่ยนะครับทางหนึ่งก็อยากซื้อทางหนึ่งก็อยากขายมันก็เกิดที่มาเป็นราคาตลาด
จะไปโทษว่าราคาตัวนี้เกิดจากฝั่งซื้อหรือฝั่งขายเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ยากนะครับเพียงแต่ว่าทุกคนมีหน้าที่ นะครับทุกคนรู้อยู่แล้วว่าข้าวของประเทศไทยเนี่ยมันมีปริมาณที่เกินกว่าความต้องการบริโภค อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องส่งออก นะครับหน้าที่ส่วนหนึ่งก็คือเราก็ต้องส่งออกให้ได้เยอะ พอส่งออกให้ได้เยอะเนื่องจากเราอยากจะผลัก ปริมาณของออกไปของที่มันเหลือน้อยมันจะได้เกิดกำไรอืม
มันจะได้เกิดราคาที่สูงขึ้น ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราไม่แยกนะครับ ทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยรวมๆกันหมดเนี่ยราคาทั้งกระดานเนี่ยต่ำหมด จะไม่มีเวลาที่ราคาขึ้น
ราคาจะขึ้นได้ก็คือของต้องน้อย ก่อนที่ของจะน้อยแปลว่ามันต้องผลักส่วนใหญ่ออกไปแล้ว การจะผลักส่วนใหญ่ออกไปแล้วเนี่ยจำเป็นที่ว่าตอนนี้ราคาต้องแข่งขันได้ ไป ค่ะ
พอราคาแข่งขันได้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็เป็นกติกาสากลว่า ราคามันมีขึ้นมีลง เดี๋ยวราคาส่วนที่เหลืออยู่มันก็อาจจะมีการขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เพียงแต่ว่าเราต้องเรียนว่าอานิสงส์ของการขึ้นราคาแล้วเนี่ยต้องอยู่ที่ว่าใครมีกำลังพอที่จะเก็บ ค่ะ
ผมเชื่อว่าชาวนาเนี่ยถ้าเก็บข้าวในบางส่วนไว้ อย่างตอนนี้ที่ใช้นโยบายภาครัฐนะครับ ที่บอกว่ามีสินเชื่อชะลอ แต่เพิ่งออกมาตอนช่วงนี้ อืม
พอถึงเวลาแล้วเนี่ยข้าวจำนวนมากเนี่ยที่ถูกผลักออกไปแล้ว พวกเราต้องช่วยกันนะครับผลักออกไปแล้วเนี่ยข้าวที่อยู่ในมือชาวนาที่เก็บเอาไว้จะราคาสูง
ฟังดูก็ดีนะคะ ฟังดูนี่จบเลยนะคะแค่รอหน่อยแค่นั้นเองใช่ไหมคะ
แต่ว่าแต่ว่าดอกเบี้ยไม่รอนะคะ รอไม่ได้คือตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีมีหลาย ๆ ท่านที่รอไม่ได้
ค่ะ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนว่าทางด้านของมาตรการให้ความช่วยเหลือ ของภาครัฐที่จะ ถึงมือชาวนาเนี่ย อืม ค่ะ
เราก็ต้องพยายามที่จะต้องย่นระยะเวลาให้เขา ถ้าเขาได้รับการช่วยเหลือที่เร็วขึ้นนะครับดีขึ้นนะครับเขาก็จะเก็บข้าวได้นานขึ้นมากขึ้น
งั้นสัดส่วนที่จะช่วยเหลือเขาก็ต้องเป็นสัดส่วนที่มีปัจจัยหรือว่ามีนัยยะสำคัญกับชาวนาได้ดี
ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยนะคะเพราะจริงๆแล้วคำถามยังกองอยู่อีกหลายลักษณะนะคะเช่น ถ้าเรามีข้าวตั้งแต่สมัยจำนำข้าวอยู่
แปลว่าเราก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้แบบนี้ไปเรื่อยเหรอแล้วถ้าปีหน้าเอาฝนที่อีกก็ต้องเจอแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอเราแก้อะไรไม่ได้เลยต้องอยู่สภาพจำยอมจริงหรือไม่นะคะ
อีกแบบหนึ่งก็คือว่าแล้วถ้าจะช่วยชาวนาดิฉันไม่สนใจทั้งสองท่านนี้หรอกนะคะดิฉันสนใจชาวนาว่าตกลงเอางี้เอาแบบที่เราคุยกันในวงการเนี่ยถ้าจะช่วยชาวนาเนี่ยช่วยแบบไหนเดี๋ยวต้องถามข้าวถุงด้วยนะคะว่าเอ๊ะที่ชาวนาเขามาสีแล้วก็บรรจุถุงแล้วก็ขายกันเองเนี่ย แย่งหรือเปล่าคะแย่งตลาดกันหรือเปล่าจริงๆไม่ชอบแบบนี้นะคะหรือว่ามันช่วยได้จริงไหมมันเป็นตัวกำหนดอะไรได้บ้างแต่ก่อนจะไปถึงคำถามเหล่านั้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูค่ะว่าต้นทุนการแปรสภ
ข้าวเปลือกกว่าจะกินกันมันมีหลายตัวนะคะที่เรายังไม่ได้พูดถึงเลยไปชมกันค่ะ
คุณจอมขวัญคุณผู้ชมครับเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วก็เห็นภาพได้ง่ายมากขึ้น ตอนนี้ผมพามาอยู่ที่โรงสีข้าวแห่งนี้นะครับโรงสีค่อนข้างจะใหญ่นะครับเพื่อให้ผู้ชมนั้นได้เห็นภาพอย่างชัดเจน เมื่อถามว่าเมื่อนำข้าวไปสีกับโรงสีในการสีแปรจากข้าวเปลือกเป็นข้าวสาร มีต้นทุนอะไรบ้าง โรงสีบอกว่ามีต้นทุนอยู่ไม่

ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าโรงสีบางแห่งอาจจะมีต้นทุนมากกว่านี้ เช่นเรื่องของค่าชั่งน้ำหนักของข้าวเพิ่มเติมไปอีก สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อการสีข้าวหนึ่งตัน หรือประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัม
รวมแล้วโรงศรีบางแห่งอาจจะมีการเสียต้นทุนมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ บาท
ก็จะเป็นประมาณหกร้อยบาทต่อการสีข้าวหนึ่งตันนะครับ
ทีนี้พอถามว่าเมื่อนำข้าว หนึ่งพัน กิโลกรัมไปสีแปรกับโรงสีจะได้อะไรบ้าง
คุณผู้ชมครับจากข้าวเปลือก หนึ่งพัน กิโลกรัม คุณผู้ชมจะเหลือข้าวสาร สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม
และนี่คือสิ่งที่ได้หลังจากการสีข้าวออกมาทั้งหมดครับ
คุณผู้ชมจะได้ข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวท่อน ปลายข้าว รำข้าว แล้วก็แกลบตามลำดับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ได้หลังจากการสีข้าว
ทีนี้พอถามว่าแล้วโรงศรีจะได้กำไรจากอะไรครับ
มาดูกันต่อคุณผู้ชมอันนี้เป็นกระสอบข้าวที่จะไหลลงมา
นี่คือถ้าเกิดถามว่าโรงศรีได้อะไร
โรงศรีจ่ายค่าข้าวในการซื้อข้าวเปลือกนะครับซื้อข้าวเปลือกจากชาวนาไป เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อหนึ่งตัน
โรงสีสีเสร็จนำข้าวไปขายโรงสีจะได้เงินจากการขายข้าวหนึ่งตันมา เจ็ดพันแปดร้อย บาท
วกลบคูณหารกับต้นทุนที่บอกคุณผู้ชมไป ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อย บาท
ดูแล้วโรงศรีก็บอกว่าแทบจะไม่เหลือกำไรเหมือนกันเช่นเดียวกับชาวนาครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่นำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงนี้
ช่วงนี้กลับไปที่คุณจอมขวัญต่อครับ
คุณผู้ชมคะที่คุณทัศนัยอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นี่คนกินอย่างดิฉันนี่ ทำไมมันยุบยับขนาดนั้นนะคะเรียนขอถามต่อที่นายกสมเกียรติเลยได้ไหมคะว่า

ปั๊มน้ำมันช่วยชาวนาชาวนารวมกันสีเองใส่ถุงแล้วคนก็ไปช่วยหิ้วกลับบ้านกัน

คือต้องเรียนว่าตอนนี้นะครับมันเป็นเหมือนมาตรการฉุกเฉิน
นะครับที่เรามาเยียวยาเขานะครับ
เข้าใจว่าเยียวยาด้านความรู้สึก ทีนี้ต้องเรียนว่าความสามารถของเกษตรกร
หรือความสามารถของชาวนาในแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน นะครับ อ่า
ศักยภาพก็ไม่เหมือนกันนะครับการที่จะเข้าถึงตลาด
แล้วก็ความต้องการของผู้บริโภคต่างๆเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
ผมเรียนว่าจริงๆณปัจจุบันตอนนี้เรามองว่าเป็นส่วนน้อย นะครับ
ซึ่งไม่น่าจะกระทบกระเทือนอะไรกับทางด้านของความต้องการตลาดส่วนใหญ่ นะครับ อืม
แต่ถ้าหากว่าในอนาคตจริงๆเนี่ยช่องทางนี้
ซึ่งปัจจุบันเราเรียกว่าเป็นช่องทางพิเศษก่อนแล้วกันนะครับ
ถ้าหากว่ามันจะกลายเป็นช่องทางปกติจริง ๆ แล้วเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นความต้องการของตลาดนะครับ
ว่าตลาดมีความต้องการในลักษณะของข้าวชนิดนี้อยู่นะครับ
จริงๆควรจะส่งเสริมให้เป็นช่องทางปกติด้วยซ้ำไปในอนาคตนะครับ
เพราะว่าผมเชื่อว่าช่องทางพวกนี้เนี่ย
ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่สร้างโอกาสให้กับชาวนาที่มีศักยภาพนะครับ
ที่จะเข้าถึงนะครับมีโอกาสทางด้านนี้
แล้วไม่มาแข่งกับของนายกเหรอคะ?
จริงผมเชื่อว่าทุกคนมีตลาดของตัวมัน

ผู้บริโภคทุกคนมีความต้องการที่แตกต่างกัน นะครับอ้อ

ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งว่าต้องการช่วยเหลือ

ต้องเรียนว่ามันต้องเกิดมาตรฐาน
ปัจจุบันตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็พยายามจะบอกว่า

มาตรฐานช่วงนี้เนี่ย

เพราะฉะนั้นเราต้องเซตมาตรฐานให้ดี
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพอคนซื้อไปนะครับ

ก็จะกลายเป็นว่าช่องทางนี้เนี่ย
จริงมีความต้องการให้ให้เกิดนะครับ

ก็เป็นช่องทางที่เกษตรกรหรือว่าชาวนา

ต้องเรียนว่า ชาวนาก็ไม่เหมือนกันหมด

มีช่องทางจำหน่ายกับเขาเองนะครับ
สิ่งที่ดี แต่ต้องอย่าลืมว่าปริมาณข้าวของประเทศเราเนี่ย

ขายตรงช่องทางที่ให้พื้นที่มาจำหน่าย

เราอาจจะต้องเข้าไปทำด้วยก็ได้
ไม่ใช่ว่าสมมุติว่าช่องทางนี้โตนะครับ

แทนที่จะเป็นจำหน่ายเข้าถุงของตัวเอง

ก็จะเพิ่มช่องทางนี้ให้ใหญ่โตขึ้น
เราคงไม่ได้อยู่ในลักษณะแบบเดียวกันตลอด

ผู้ประกอบการเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัว

ในส่วนของบริษัทนะครับ

ชาวนาทั้งหมดถ้าต้องการจำหน่ายเป็นวอลุ่ม

ข้าวมาบุญครองเนี่ยก็รับมาจำหน่ายให้

ฝนดีน้ำดีทุกอย่างดีเนี่ยนะคะ
สมมุติปีหน้าดีอีก
ดิฉันก็ต้องเชิญทั้งสองท่านมานั่งคุยแบบนี้เหรอคะ
ก็นี่ไงก็คือปัญหาของเราเนี่ยมัน

เราพยายามจะแก้ไขทางด้านการผลิตอย่างเดียว

เพราะว่าเรามีสินค้าที่ตกค้างมาตั้งเยอะ

ให้มันอยู่ในระดับที่มันปกติ

มันก็ต้องมีแผนยุทธศาสตร์ข้าว
ในระยะยาว ยี่สิบ ปีเราจะทำอะไร

แล้วมันก็ต้องรวมถึงพืชไล่ตัวอื่นด้วย

เพราะว่าการพื้นที่การเพาะปลูกมันจะคาบเกี่ยวกัน

มันจะมีข้าวโพดนะครับ

นะครับ เราจะต้องส่งออกไหม

หรือเราจะทำข้าวคุณภาพที่ดีกว่านี้ไหม

เราจะทำข้าวอินทรีย์ทำข้าวเอ่อ
ก็ต้องมาวางแผนนะครับ

เพราะการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม

เวลาพูดว่ายาวนี่ยาวกี่ปีคะ ก็ระยะสั้นนี้ต้องแก้ปัญหาเฉพาะ
ก่อน ระยะที่สองตอนนี้ก็คือเราเริ่มทำแล้วลดต้นทุนของชาวนา
ที่จะปลูกข้าว ก็มีมีนาแปลงใหญ่นะครับ พื้นที่ที่ไม่เหมาะสมกับการปลูกข้าวก็ให้ไปปลูกอย่างอื่น
เช่นเลี้ยงสัตว์หรือว่า

เรื่องนาแปลงใหญ่จะต้องให้ชาวนามาคุยด้วย ต้องคุยด้วย

นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะผลิตอย่างเดียว ค่ะ

ไม่ใช่คิดว่าวันนี้ทำแบบนี้แล้วพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนอีก

ที่ผ่านมาเปลี่ยนทุก ๆ รัฐบาล
เพราะฉะนั้นการทำงานมันจะลำบาก
ฉะนั้นท่านประยุทธ์พูดบอกว่าต้องวาง
ยุทธศาสตร์ระยะยาวก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง

ขอขออนุญาตเอาสั้นก่อนนะคะ

ปีหน้าจะเป็นอย่างนี้ไหมคะ?

เกิดผลผลิตดีเหมือนปีนี้เลย
แล้วเรายังเต็มมืออยู่เลย
ของตั้งแต่จำนำคำถามคือ
เหมือนเลยป่ะคะเดจาวูอีกป่ะคะ ก็

ให้เขาลดพื้นที่การเพาะปลูกให้น้อยลง

เงินจำนวนนี้จ้างเขาไม่ปลูกได้ไหม

ถ้าคุณคิดว่าปีหน้าเนี่ยผลผลิตคุณจะเยอะนะ

คือว่าเราต้องวางแผนเพื่อ
ลดพื้นที่การผลิตลดผลผลิต
หรือเราต้องรีบกำจัด

ก็ต้องมาดูซิว่าเราจะขายอุตสาหกรรม
หรือเราจะขายให้ประเทศที่

อันนี้เราต้องช่วยหรือเราจะให้สินเชื่อเขาไหมนะ

แต่เอกชนทำไม่ได้เพราะผมไม่มีคงไม่มีเงินไปปล่อยเขา
ปีเพื่อเพื่อไปรับสินค้า
เพราะฉะนั้นเราต้องมาดู

ก็ต้องคุยแต่มันจะติด

อันนี้ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ
มันก็ต้องใช้อำนาจพิเศษหรือเปล่า นะครับ

อันนี้ก็ต้องมาปรึกษากันนะฮะ

ในเมื่อข้าวจำนวนนี้ยังขายไม่หมดเลย
ใช่ไหมฮะมันมันต้องบริหารจัดการทั้งทั้งระบบ

เรียนไม่สนใจแล้วว่าท่านนั่งตำแหน่งอะไรนะคะ

โดยเรารวมนโยบายด้วยเพราะนโยบายออกมาแล้วเรียบร้อย
ราคาข้าวมันจะข่าวมันจะเปลี่ยนเลยไหมคะ
ว่าราคาทรงแล้วสามารถจะทำราคากลับขึ้นไปได้แล้ว

คือมันจะเป็นยังไงในช่วงสองเดือนนี้ถึงปีใหม่คะ
ถ้าให้มองในปัจจัยปัจจุบันนะครับ
ในช่วง สอง เดือนนี้ถึงปีใหม่เนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ

เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะมันน่าจะเริ่มส่งแล้วนะครับตอนนี้
แล้วก็ทุกคนเนี่ยน่าจะมีเริ่มมี demand เข้ามานะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงตอนนี้ปัจจัยนะปัจจุบันตอนนี้

ราคาข้าวตอนนี้ผมคิดว่าวัตถุดิบนะครับ
ถ้าทรงอยู่ในระดับนี้นะครับ
แล้วก็เราพอจำหน่ายได้เนี่ยนะครับ
อันนี้เราพูดถึงว่าราคาขายปลีกของของเราเองเนี่ยนะครับ
มันได้ลดลงมาเรื่อยๆแล้วตั้งแต่ในอดีตนะ ครับ ค่ะ

แต่ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยข้าวเนี่ยผ่านมา สิบ ปีเนี่ย
ต้องเท้าความกันนิดนึงว่า สิบ ปีที่แล้วเนี่ย
ข้าวหอมมะลิเราขายกันถุงละสามร้อยบาท
ปัจจุบันข้าวหอมมะลิเราขายกันถุงละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
นะครับก็หายไปครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
ข้าวขาวเนี่ยเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย
เราขายกันอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ
ตอนนี้ขายกันอยู่ แปดสิบ บาท

คือพอพูดพูดมาเป็นปีเนี่ยจะไม่รู้สึก

ทีนี้ต้องเรียนว่าขออนุญาตแชร์นิดหนึ่งว่า
ทางด้านของการบริหารจัดการปัญหาข้าวของเราเนี่ย
ถ้าดูจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องเรียนว่า
เราก็บอกเราใช้การตลาดนำการผลิตนะครับ

ที่เราต้องไปดูว่าปัจจัยการตลาดอะไรที่เราจะแข่งขัน ได้

เราบริโภคนะครับกันเองก็พยายามกินกันเยอะๆหน่อย
ต่างประเทศเนี่ยต้องพูดว่าประสิทธิภาพการจัดการของเราเนี่ยทำยังไงนะครับ
ก็ต้องเรียนว่าต่างประเทศเนี่ยเรามีคู่แข่งเยอะนะครับ
สิ่งหนึ่งที่พูดว่าเราต้องการทำนาแปลงใหญ่เนี่ยคือเราต้องการลดต้นทุน
ทีนี้การสื่อสารออกไปในนาแปลงใหญ่เนี่ยผมก็เห็นหลาย ๆ คนว่าทำนาแปลงใหญ่แล้วนะ
เดี๋ยวอาจจะได้ละคือเราเนี่ยไปเอาราคาเนี่ยมาผูก กับ การ ทำงานทุกอย่างเนี่ย ทุกอย่างเอาราคา มาผูก อื ม
ผมคิดว่ามันไม่ถูก เราจะได้รายได้ เราจะมีกำไรที่เพิ่มขึ้น
แต่ขณะที่ราคาตลาดตกเนี่ยเป็นไปได้ไหม
ก็แปลว่าเราต้องมีการเพิ่มประสิทธิภาพจริง
นาแปลงใหญ่เนี่ยต้องทำให้เราแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศคนอื่นๆได้
ที่ไหนที่ไม่มีศักยภาพต้องไปปรับเปลี่ยนให้กับเขา
จะปรับเปลี่ยนทำยังไงบ้างนะครับผมว่าพืชไร่หลาย ๆ ชนิดที่ประเทศไทยยังมีความต้องการ
ไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียวถั่วลิสงหรืออะไรก็แล้วแต่มันต้องมีการปลูกพืชหมุนเวียน
เพราะว่าจริงต้องเรียนว่าปัจจุบันนี้ คุณภาพที่ทำให้เรามีประสิทธิภาพลดลงเนี่ย
ก็เรื่องของการปรับปรุงดินเราน้อย นะครับคนเราเนี่ยถ้าทำเกษตรเนี่ยเรื่องแรกที่ต้องรู้จักเลย ค่ะ
ผมก็คือเรื่องดินนะครับแล้วจะปรับปรุงทำยังไงให้ดินทำให้เรามีประสิทธิภาพในการเพาะปลูก
ปลูกแต่ข้าวอย่างเดียวไปตลอดเวลาเนี่ย มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว คือโครงการรับจำนำที่ผิดปกติ
ผมใช้คำว่าโครงการรับจำนำที่ผิดปกติที่เกิดขึ้นนะครับ มันทำให้พวกเราเนี่ยปลูกข้าวหมุนเวียน
มันไม่เคยปลูกพืชอย่างอื่นหมุนเวียนสลับ ไปนะครับพื้นดินที่เราต้องการปรับปรุงเราปรับปรุงด้วยปุ๋ยด้วยเคมีด้วยมันไม่เป็นธรรมชาติ ไม่เปื่อยอย่างอื่นเลย
นึงปลูกถั่วรอบนึงหรือเปล่าปลูกถั่วเขียวเพื่อให้ปรับปรุงดินอะไรคือ ตอนนี้วิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปหมดเนื่องจากเราเคยมีโครงการอะไรที่ผิดปกติมาในอดีต ค่ะ

โครงการรับจำนำไม่ใช่ว่าไม่ดี
โครงการรับจำนำเนี่ยมันอยู่คู่กับพืชผลเกษตรอยู่แล้ว
เพื่อต้องการที่จะไม่ให้เกิดราคาตกต่ำในช่วงเวลาที่มีผลผลิตออกมาในหน้าเก็บเกี่ยว ค่ะ
แต่โครงการรับจำนำในอดีต อาจจะเป็นโครงการรับจำนำที่ผิดปกติ
เพราะว่าเราเป็นโครงการรับจำนำทุกเม็ด ทุกเวลาตลอดเวลาแล้วแถมราคา ก็ สูงกว่าปกตินะครับ ราคา สูง สูงกว่าตลาด
เพราะฉะนั้นมันทำให้ผมว่ามันทำให้เกิดปัญหาหลายประเด็น นะครับ ค่ะ
แล้วก็ยังทำให้เกิดปัญหาการทำงานณปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำไปว่า รัฐบาลไม่กล้าใช้คำพูดว่ารับจำนำซะเท่าไหร่
ซึ่งข้อเท็จจริงจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องเรียนว่าผลผลิตทางการเกษตรต้องมีการรับจำนำ
แต่ต้องรับจำนำให้ถูกที่ถูกเวลาถูกราคา นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วต้องเรียนว่า ผลผลิตนาปีนะครับถ้าถามผมแล้วเนี่ย พูดกันให้สละสลวยจริงๆว่าจะเป็นสินเชื่อชะลอการขายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคือโครงการรับจำนำที่ถูกวิธี เท่านั้นเองนะครับ อืม
แล้วถ้าเราคิดว่าเราทำอะไรที่ถูกวิธีนะครับ จะต้องทำก็ต้องทำถ้าเราจะต้องช่วยเหลือชาวนาในช่วงที่เขายังไม่สามารถที่จะทำให้เกิดประสิทธิภาพต้นทุนการผลิตแข่งขันกับคนอื่นได้ ก็ต้องช่วยเขาไปก่อน นะครับโดยที่อย่าไปยุ่งกับราคาตลาด
จะเป็นไปได้ไหมล่ะว่าเราอย่าไปคุยเรื่องราคาแต่ทำให้ชาวนารวยขึ้น จะทำยังไง
บอกว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยผู้ประกอบการเองบางทีก็
พูดกันตรงก็คือบางทีก็เจ๊งเหมือนกันเวลาคาดการณ์ผิดเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่าปีนี้ผู้ประกอบการส่งออกคาดการณ์ผิดหรือเปล่าคะ
แล้วเรามีปัญหาเรื่องของข้อมูลจริงป่ะคะ
เรียนตรงๆเลยนะคือข้อมูลเนี่ยก็อยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละรายนะครับ
แล้วก็คงไม่ได้เก่งทุกตลาด สมมติว่าคนที่ขายข้าวหอมมะลิ
เขาก็จะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับข้าวหอมมะลิเนี่ยเยอะหน่อย
คนที่ขายข้าวนึ่งก็จะรู้เรื่องข้าวนึ่งเยอะหน่อย
แต่พูดจริง ๆ แล้วว่า ผมเห็นด้วยกับอาจารย์นิพนธ์ที่ว่า
เราควรจะมีอย่างน้อยของในประเทศเราอะ ปีหนึ่งเราปลูกข้าวเท่าไหร่
ปลูกข้าวอะไรบ้างอยู่ที่ไหน
ข้อมูลพวกนี้ควรจะมีและต้องแม่นด้วย
เดี๋ยวนะคะขอแทรกเลยค่ะไอ้ที่เราพูดกันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยนะคะ
คือที่เรากินข้าวแล้วปลูกข้าวกันมาเราไม่เคยมีเลยเหรอคะ?
เราก็มีฮะแต่เราไม่ค่อยมั่นใจ
อย่างนั้นเรียกว่าไม่มีหรือเปล่าคะ ไม่รู้จะ

ซึ่งจริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยดิฉันไม่สนใจว่าเป็นรัฐบาลยุคไหนนะคะ
แต่ว่าคือรัฐบาลต้องเป็นคนนำเหรอคะหรือว่าต้องเป็นเอกชนทำกันเองได้
ไม่ ก็ต้องมีข้อมูลของทางกระทรวงเกษตรเป็นหลักหรือยังไงคะ
เพราะว่าเขาจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ในพื้นที่
เขาจะทราบว่าในพื้นที่ปลูกข้าวอะไร

แล้วก็ต้องมีสถิติออกมานะครับ
เราก็จะได้ทราบว่าเออผลผิดจริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างนี้ไหม

แต่ปัจจุบันนี้ ข้อมูลพวกนี้
เอาเป็นว่าผมพูดว่า เราไม่ค่อยมั่นใจอะ

เราต้องขึ้นไปดูด้วยตาของตัวเราเอง
ว่าเอ๊ะมันดีไหมเนี่ยปีนี้นะ

คุยกับโรงสีนะฮะว่าเออเป็นยังไงนะ

แล้วพูดจริง ๆ อย่างข้อมูลอาจจะถ้าพลาดปั๊บนะ

เพราะอย่างนี้ทางภาคอีสานเนี่ย
ปลูกทั้งข้าวหอมมะลิและปลูกทั้งข้าวเหนียว
ตอนนี้บอกผลผลิตออกมา สิบสี่ ล้านตันเนี่ย

ใครเดาถูกก็ก็ก็ไม่เสียหาย
ถ้าใครเดาผิดเกิดเป็นว่าข้าวหอม

ซึ่งลักษณะปัญหาแบบนี้คือปีนี้ด้วยป่ะคะ?

ปัญหาทุกปีแต่ปีนี้ผิดปกติหน่อย

ค่อนข้างที่จะสูง มาก นะครับสูงมาก อ๋อ
ซึ่งโดยปกติวิสัยของชาวนาไทย นะครั
เวลาที่มีข้าวเหนียวที่ราคาสูง

แต่ปีนี้เนี่ยตัวเลขที่ออกมาระหว่าง
ประมาณการคาดการณ์ข้าวหอมมะลิ

ก็คือตอนนี้กำลังบอกว่าปริมาณข้าวเหนียวเนี่ย
มันน้อย อันนี้ยังเป็น ดาว ของของพวกเราอยู่ น้อย แล้ว ก็หอมไปเยอะ

เดี๋ยวปีที่ผ่านมาข้าวเหนียวมันราคาสูงแล้วเนี่ย

ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะครับตอนนี้ ตัวเลขเนี่ยเรคือคือ อธิบายว่า

สมมุติว่าข้าวชนิดไหนราคาดี

ซึ่งถ้าที่ฉันเป็นชาวนาดิฉันก็ทำอย่างนั้นนะคะถูกต้องค่ะ

ข้าวเหนียวมันน้อยกว่าข้าวหอมมะลิ แล้วข้าวหอมมะลิ
เยอะขึ้น มากอย่าง มหาศาล ทั้ง ขึ้น มากอย่างมหาศาล

อาจารย์นิพนธ์จริงแล้วมีหลายท่านนะคะ

ประกอบการเก่าทุกคนจะเดาถูกทุกปี

เวลาคนไทยจะรู้ว่าตัวเอง
แต่ละปีมีข้าวเท่าไหร่ปลูกอะไร
ออกมาเท่าไหร่ต้องไปขอต่างประเทศดู
ก็อันนี้เราพูดได้เลย

ของสหรัฐ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจ
เวลาคนส่งออกข้าวไทย
สู้ข้อมูลในตลาดโลกโกหกเขาไม่ได้

เราต้องปฏิรูปเราต้องมี วางแผนระยะยาว

ปีใหม่ค่ะเรียนควรจะถามเอาแค่ถึงปีใหม่
หรือถามหลังปีใหม่ถึงตุดจีนที่ฉันควรจะถามแค่ไหนก่อนคะ
เพราะมันวิ่งได้ทุกวันถูกไหมคะราคาเวลาขายกัน

ผมเชื่อว่าจากนี้ไปนะฮะราคาคงคงค่อนข้างที่จะมั่นคง
ช่วงนี้ความต้องการของข้าวหอมมะลิเนี่ยจะมาก
เพราะว่าตรุษจีนปีนี้เร็วจะไปประมาณประมาณวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกรา
เพราะฉะนั้นสินค้าทั้งหมดเนี่ยต้องส่งออกจากประเทศไทย
ภายในเดือนธันวาปีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีการเร่งส่งออกมาก
ชะลอสินเชื่อเพื่อชะลอการขายเข้ามาด้วย
ก็ทำให้สินค้าในตลาดเนี่ยมันน้อยลงเราเห็นว่าราคาเนี่ยมันขึ้นแล้วนะครับ
ก็คิดว่าน่าจะน่าจะไม่มีปัญหาจนถึงหลังกุจีนนั่นแหละ
มาทันเวลาพอดีนะนโยบายที่จะแบบว่าอุดเลือดก็มาทันเวลาพอดีนะคะ
นายกสมเกียจล่ะคะ เราคุยกันแค่ไหนดีคะถึงตรุษจีนหรือปีใหม่
คุยกันปีใหม่ให้ช่วยกันซื้อข้าวให้เป็นของขวัญให้กับทุกคน ดีไหมครับ เออ
เวลาซื้อนี่ซื้อแบบที่เขาขายจากแบบโดยตรงจากมือชาวน้ำ

มาณภายในประเทศนะครับ ก็ต้องคิดว่าตอนเนี้ย กินเยอะๆ ขายเยอะๆ ราคามันต้องขึ้น ส่วนที่เหลือไปเอากำไรกันในส่วนที่เหลือ
ค่ะ คือที่ฉันเท่าที่ดูลักษณะคำถามของตัวเองแล้วก็ได้คำตอบจากนายกทั้งสองท่านเนี่ย
ดูแล้วเราก็อุดเลือดทัน แล้วก็พอจะรักษาปัญหาตอนนี้ให้ดีขึ้น
หรืออย่างน้อยไม่แย่ลงแน่ได้แต่ในระยะกลางถึงยาว
เรามีงานต้องทำกันอีกเยอะ แม้แต่กระทั่งผู้ส่งออกรายใหญ่
อย่าคิดว่าเขาไม่เจ๊งนะคะคุณผู้ชมและไม่ใช่จากปากคำของนายกเจริญเองนะคะ
งานวิจัยหรือข้อมูลที่ออกมา ก็มีให้เจ๊งค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลที่เอามารวมกันที่ไทยรัฐทีวีนะคะ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ คุณทัศนัยงั้นเรามาถูกทาง
คืออย่างน้อยคือซื้อกันเยอะก่อนกินกันเยอะก่อน
ผมอยากกลับไปทานข้าวเลยวันนี้ ทานให้เยอะมากขึ้น
แต่ว่าพรุ่งนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเราเจอกันต่อ
พรุ่งนี้มีชื่อตอนที่ชื่อว่าความจริงในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
การนำข้าวไปขายตามจุดต่างนั้นตรงจุดหรือเปล่า
ขายข้าวออนไลน์ชาวนาทำเป็นไหมแล้วขายแล้วสำเร็จหรือเปล่า

อันนี้ซึ่งตรงกับผู้ซื้ออย่างเราด้วยนะเราต้องรู้ด้วยนะคะ
วันนี้ดิฉันจอมขวัญและคุณทัศนัยลาไปก่อน